มาดูเรื่องน่าชื่นชมกันหน่อยนะครับ
เรื่องของเพศรัชกรในร้านขายยา
คือมีผู้ชายสองคนเขาเดินไปต้องการจะไปซื้อยามาทาน

แต่ว่าระหว่างที่เขาไปบอกอาการของตนเองให้กับเพศัตริย์ในร้าน

ขอวัดชีพจรหน่อยก็วัดไปวัดมา

สุดท้ายเขาสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
คนที่มาซื้อยาคนนี้น่าจะป่วยเป็นโรคหัวใจ
ด้วยความที่เรียนมาด้วยความที่มีประสบการณ์ในการตรวจสอบอาการของคนป่วย

ส่งต่อไปยังรถของโรงพยาบาล
แล้วก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที
อันนี้เป็นคลิปภาพนะฮะวงจรปิดในร้านขายยา
สุดท้ายชาวเน็ตก็ชื่นชมว่าโอ้โหเพศสัตว์คนนี้นะเขาแบบไหวพลิบดีมากเลย
ไม่ได้ขายยาอย่างเดียวแต่ว่าสามารถที่จะตรวจสอบอาการของคนที่มาซื้อยา
แล้วก็สามารถที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายยาครับในซอยศรีด่านเพอ่า

ชื่อว่าร้านขายยาศรีด่านเพศัตริย์นะครับ
ผู้ชายเห็นไหมสองคนเดินเข้ามาตอนแรก
บอกว่าเนี่ยคุณเพศัตริย์ผมใจสั่นมากเลยเหมือนแบบหัวใจมันเต้นเร็วมากเนี่ย
ช่วยตรวจสอบหน่อยผมขอยาทานหน่อย
แต่จังหวัดนั้นเพศสัตว์เห็นแล้วอาการเขาแปลก

การค่อนข้างหนักเพราะว่าเหมือนหน้าซีด
พอวัดชีพจรดูหัวใจเต้นเร็วมาก
แถมมีไข้ด้วยแล้วยืนเนี่ยไม่ค่อยตรงเซไปเซมา
สัตว์ก็ซักประวัติไปซักประวัติมาสักระยะหนึ่ง
อาการเริ่มหนักขึ้นแล้วครับเริ่มหน้าซีดหนักขึ้น

วัดทั้งความดันวัดทั้งชีพจรพบว่าโอ้โหไข้สูงมากเลยนะครับ
อันนี้ไม่ปกติแล้วนะฮะแล้วหัวใจเนี่ยชีพจรก็เต้นเร็วมากกว่าคนทั่วไป
สุดท้ายโทรหากู้ภัยตามที่เห็นภาพเมื่อสักครู่กู้ภัยมา
แล้วก็นำตัวคนป่วยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลครับ
ให้กำลังใจทั้งเพศสัตว์คนนี้ขอชื่นชมที่ไหวพลิบดี
แล้วก็สามารถส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้นะครับชื่อว่าเพศรัชกรจิมรพงศ์แม้นจิน
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยนะก็บอกกับทีมข่าวบอกนะครับว่า
คือประเมินอาการคนไข้แล้วที่เขามาซื้อยามันผิดปกติ
เรื่องของความดันเรื่องของไข้และเรื่องของการเต้นของชีพจร
ก็เลยตัดสินใจขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจเรียกรถพยาบาลรับตัวไป
และทราบมาว่าตอนนี้เขามีอาการเป็นโรคหัวใจซึ่งตัวเขาเองไม่ทราบด้วยซ้ำไป
ฟังเสียงเพศสัตว์คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ
ดูอาการแล้วมันมันมันดูมีอะไรที่เราน่าสงสัยซึ่งพอเราบอกเกี่ยวกับหัวใจแล้ว
ในร้านขายยาเรามีอุปกรณ์ที่เราสามารถวัดได้อย่างเดียว ตอนนี้ก็คือเรื่องของความดันโลหิตที่มันเป็นตัววัด
Blood pressure วัดความดันโลหิตดูก็เลยขอขออนุญาตเขา ขอตรวจเบื้องต้น
ตอนนั้นก็คือประเมินความเสี่ยงว่าน่าจะมีความเสี่ยงบางอย่างแต่เราไม่รู้ไงวัดวัดดู
พอวัดเสร็จปุ๊บเราเห็นว่ามันมีค่าปกติสองค่าเนาะที่เราเห็นก็คือความดันเขาค่อนข้างค่อนข้างต่ำ
มันไม่ปกติก็คือรู้สึกแบบเพลียๆยืนก็ยืนโยกไปโยกมาก็เห็นได้ว่าเออร่างกายเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อีกตัวหนึ่งคือ หัวใจ หัวใจหัวใจเต้นค่อนข้างเร็ว
เรื่องนี้ก็บอกให้รู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการไม่สบายรีบไปหาคุณหมอดีกว่าก่อนที่จะเป็นอะไรไปมากกว่านี้นะครับค่ะ